สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามเช้าวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
จะระเบิดศึกความมันแล้วในค่ำคืนนี้นะครับ
เมื่อวานนี้ซิโก้กิริสักเสนาเมืองหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยครับได้ออกมากระตุ้นลูกทีม
ให้ร่วมกันคว้าชัยชนะเพื่อถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วครับ
โดยกล่าวในช่วงหนึ่งว่าขอให้ทุกคนครับร่วมใจกันคว้าชัยชนะเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงหายจากพระอาการประชวรครับ

เดิน
เพื่อนำชัยชนะมาถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงหายจากพระอาการประชวร
พร้อมทั้งเชิญชวนแฟนบอลครับให้เข้ามาเชียร์และร่วมกัน
ถวายพระพรที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ

เพื่อเป็นเหมือนแบบให้กำลังใจพวกผม
ผมจะได้ได้รับชัยชนะเพื่อแฟนบอล

อยากให้พระองค์ท่านหายจากอาการประชวน

ให้เข้ามาเชียร์พวกเราเยอะนะครับ

แล้วก็คือผมก็อยากให้ให้
เป็นกำลังใจให้ให้ท่านในหลวงด้วยครับ
ก็คือตอนนี้ท่านก็ประชวนหนักนะครับ
ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากได้แชมป์เป็นเป็นของขวัญให้แก่ท่านนะครับก็

ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ

จะสามารถคว้าแชมป์คิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบสี่ มาครองได้
และขอให้แฟนฟุตบอลครับไปร่วมเชียร์ติดขอบสนามราชมังคลากีฬาสถาน
ทั้งในในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้ครับ
ผมก็อยากจะให้ทีมชาติไทยนะครับ
สร้าง ประวัติหรือสร้าง นิมิต โดยการ ครอบครองถ้วยพระราชทานคิงครับ
ในครั้งที่สิบสี่นี้ให้ได้
เพื่อเป็น ของขวัญ
ที่จะมอบให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อให้พระองค์ท่านมีความสุขแล้วก็หายจากอาการพระประชวน
ส่วนแฟนบอลนะครับก็พร้อมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน Kings Cup
ในครั้งนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน

โดยเชียร์ไทยพาวเวอร์หนึ่งในกลุ่มกองเชียร์พันธ์แท้ของทีมชาติไทย

เพื่อร่วมให้กำลังใจนักฟุตบอลและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ
ต้องบอกว่ารายการนี้มันเป็นรายการที่สำคัญมากสำหรับพวกเรานะครับ
เพราะว่าเป็น รายการที่เรามองว่ามันเป็นรายการอันดับหนึ่งของเรา
เพราะว่าเป็นของถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
มันก็เลยมีความสำคัญสำหรับเราไม่ต่างกับฟุตบอลโลกเลยนะครับ
ซึ่งเราเองก็ตั้งใจที่จะทำเรื่องราวพวกนี้ให้กับพระองค์ท่านนะครับ
พื่อตอบแทนนะครับในสิ่งที่พระองค์ท่านทำให้กับพวกเรานะครับ
พิธีการในสนามราชมังคลากีฬาสถานนั้นก็จะมีการร่วมกัน
เปิดไฟโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับให้สว่างสวัยไปทั่วทั้งสนาม
พื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในปีมหามงคลที่พระองค์ทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปี
และถวายพระพรให้พระองค์นั้นทรงหายจากอาการ หายจากพระอาการประชวรอีกด้วยนะครับ